คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเฉลิมฉลองปีใหม่กันหน่อย

คือก็ยังคงมีคนทำแบบนี้อยู่

อยู่แล้วล่าสุดค่ะที่สมุทรปราการนะคะวิศวกรหนุ่มเขาบอกภาวะเลย
ปรากฏว่ากระสุนตกใส่รถของเขา

เพราะดีนะคะที่ตัวเขาไม่เป็นอะไรค่ะ

แล้วมันก็เกิดขึ้นทุกปีคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะภาพหัวกระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุนะคะอยู่บนพื้น
คือห่างจากรถยนต์ของเขาเนี่ยไม่ถึงสิบเมตรอะคุณ

เจ้าของรถที่ว่านี่ก็คือนายอดุลวัฒนาเจริญค่ะ

บ้านอยู่ในซอยบางโปรงสิบเก้านะคะอำเภอเมืองสมุทรปราการ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนของวันอาทิตย์

เที่ยงคืนก็ก้าวเข้าสู่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีใหม่พอดี
นายอดุลบอกว่าเขากำลังนั่งดื่มฉลอง

แล้วก็เอารถฟอร์จูเนอร์จอดไว้ที่หน้าบ้าน

แล้วก็เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองกัน

ตกใส่กระจกหน้ารถทางด้านมุมซ้าย

เขาเองก็ไม่รู้ว่าลูกกระสุนมันมาจากทางไหนด้วย
ตอนประมาณเที่ยงคืนครับก็นั่งกินกันปกติ
แล้วส่วนรถรถจะจอดอยู่ตรงนู้น
แล้วพอดีมีเสียงประทัดแล้วก็ได้ยินเสียงปืน
ก็เลยพากันเข้าไปยืนในบ้านสักพักหนึ่ง
ก็เลยได้ยินเสียงดังเก้งก็เลยไม่

ออกมาก็เห็นรถตัวเองกระจกแตกแล้ว
แล้วเราเจอหัวกระสุนไหม
พยายามเปิดไฟหาครับแต่ยังหาไม่เจอ

ก็นั่งอยู่กันหน้าบ้านอยู่สี่ห้าคน
คือช่วงนั้นมีการจุดประทัดดังมาก

เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์บ้านนี้เคยตกมาทีนึง

ก็เลยระวังพี่เขาชวนกันเข้าไปพอดีครับ
ตอนนี้นายอดุลก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อให้ตำรวจเร่งหาที่มาของกระสุน
จะได้ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าอย่างที่เราเตือนกันแล้วนะคะ

เพราะถ้าตกใส่คนเมื่อไหร่เสียชีวิตแน่นอน